คุณผู้ชมที่ขับรถแน่นอนอาจจะมีง่วงกันบ้างอาจจะมีหลับในกันบ้างยังไงก็จอดพักผ่อนกันหน่อยนะฮะทางจังหวัดสุพรรณบุรีเขาก็มีการจัดจุดขึ้นมานะก็มีการไปแจกสมหวังหรือว่าแห้วแล้วก็ไปแจกทางด้านของมะม่วงมะยมลูกอมต่างๆรวมทั้งยาดมยาหม่องด้วยให้กับคนที่เดินทางจะได้ขับรถไม่ง่วงแล้ว
สร้างจิตสำนึกตระหนักถึงความปลอดภัยในการขับขี่นะฮะ
แล้วที่สำคัญผลไม้เปรี้ยวอย่างที่บอกไป
มีมะยมตะลิงปริงมันก็แก้ง่วงได้

นะครับก็ไปแจกเพื่อเป็นการโปรโมทไอแห้วเนี่ยกินแล้วไม่ได้หายง่วงนะแต่ว่าสุพรรณเขาปลูกมาก
ก็เลยแจกเพื่อเป็นการโปรโมทสินค้าผลิตภัณฑ์ของจังหวัดนะฮะ
แล้วก็เป็นการอวยพรให้คนขับขี่นั้นมีความสุขสมหวังตลอดทางแล้วก็ตลอดช่วงของสงครานนี้นะครับ
ก็เป็นสิ่งที่ทางจังหวัดเขาก็ร่วมมือจัดขึ้นมานะครับ